ละค่ะเอาพาไปอีกหนึ่งดูอีกหนึ่งครอบครัวแล้วกันนะคะ

เราขอพาไปส่องความน่ารักค่ะ
ของสองแม่ลูกคนบันเทิงนะคะ
น้องปริมค่ะลูกสาวของคุณเบ้นพรชิตา
แล้วก็น้องระดานะคะลูกสาวของคุณนุ้ยสุจิราค่ะ
ลับความเลี้ยงดูลูกนะคะ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
จริงก็ใช้สัญชาตญาณ
ล้วนๆว่าเราลองสังเกตเขาว่าเขาชอบอะไร
แล้วก็นิสัยเขาเป็นยังไง

เป็นพ่อเป็นแม่นะรักลูก
วิธีอาจจะไม่เหมือนกันไม่เหมือนคนอื่น
แต่เขาก็จะเลี้ยงไปด้วยความรักในวิถีของเขา
แล้วมันก็จะโตขึ้นไปแบบ
เป็นแบบที่เอ้ยเอ้ย เป็นแบบที่เราอยากให้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
มิกเนี่ยเป็นเยอะพี่มิกเนี่ยหนักมาก ทำไมอะ

ไม่เลยแต่เขาจะเป็นแนวแบบจะห่วงลูกเยอะ
เหมือนแบบเล่นเนี่ยถ้าปล่อยมาเล่นอย่างนี้นะโด
เขาจะรู้สึกว่ามันจะสะอาดเหรอมันจะ
เดี๋ยวลูกจะป่วยเดี๋ยวลูกนั่งลงที่พื้น

เป็นคนชิลมากเพราะรู้สึกว่าอยากให้ลูกแข็งแรง
อยากให้แบบปล่อยไปเลยเดี๋ยวมันแข็งแรง

เดี๋ยวนี้เด็กๆโชคดีมีของเล่นแบบว่าเสริมพัฒนาการแล้วแบบ เหมือนจริงสมจริงเยอะมาก ใช่ใช่คืออย่างเนี้ยเรามานั่งกันอยู่อย่างเงี้ยก็เยอะแยะเลยคือให้เขาได้คิดเอง เราไม่ควรจะปล่อยลูกไว้กับพวกแบบแท็บเล็ตพวกมือถืออะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นนะมันจูงใจแล้วมันเป็นสื่อด้านเดียวแต่อันเนี้ยเขาได้ใช้จินต
การตัวของเขาแล้วเขาก็เล่นร่วมกับเรามันเป็นมันเป็นช่วงเวลาของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เบนจะพยายามเล่นกับลูกตลอด จะเอาหม้อไหกระทะอะไรที่บ้านเนี่ยมาเล่นแล้วก็แบบปูเสื่อหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราเล่นตอนเด็กๆเนี่ยค่ะคือพยายามทำให้มันดูแบบ บ้านๆง่ายๆเหมือนเราตอนเด็กเบนไม่ให้ลูกจับโทรศัพท์เลยนะแล้วก็แท็บเล็ตเนี่ยไม่ให้เล่นเลยนอกจากว่าเปิดเพลงให้เขาเต้น
เนี่ยเฟี้ยวอะโอ้โห โอ้โหเท่มากเลย คือเล่นกับตัวเขาอะจะดีที่สุดเพราะเขาจะได้คุยกับเราพูดกับเราสื่อสารกับคนอื่นได้
ซึ่งเด็กสมัยนี้จะขาดนะ ถ้าคุณแม่เลี้ยงเองและใช้ใจตัวเองเลี้ยง
มันจะมีคำตอบอยู่แล้วค่ะว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้กับลูกของเรา
เพราะฉะนั้นเคล็ดลับของนุ้ยไม่มีอะไรมากก็คือว่าอยู่กับเขาค่ะ
แล้วก็เข้าใจเขาแล้วก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรแค่ขอให้เขามีความสุขเนี่ย
นุ้ยว่าเนอะบรรยากาศในบ้านมันก็จะมีความสุข ถ้าเราไม่เครียดเราไม่กดดัน
ลูกก็จะไม่กดดันลูกก็จะไม่เครียดลูกก็จะอารมณ์ดีค่ะ ฟังดูแล้วทั้งสองคนนะคะ
ก็อยากจะเลี้ยงดูลูกให้มีความสุขนะคะที่สำคัญก็สนับสนุนในการทำสิ่งที่ถูกต้อง
ที่สำคัญไม่ผิดศิลธรรมด้วยนะคะเลี้ยงลูกในยุคสมัยนี้ก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะนะคะ
มีสื่อต่างมากมายเลย ใช่ต้องควบคุมนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ